ส่วนครอบครัวนี้เลยหมอโอ๊คกับโอปอลทนไม่ไหวแล้ว
จะไม่ทนแล้วค่ะเพราะว่าโดนบ่อยเหลือเกินมีคนแอบอ้าง
นำรูปภาพของทั้งหมอโอ๊คกับคุณโอปอลเนี่ย
ไปขายสินค้าประเภทอาหารเสริมอย่างนี้
กำจัดไขมันลดสัดส่วนโอ้โหเยอะแยะมากมายหลากหลายสินค้าเลยนะคะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่ปอท.
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
แม่โอบของเราใส่เสื้อสีบานเย็นไปเลยเอาเลิกเอาชัยอย่างนี้คุณ
แล้วก็บอกว่าตั้งใจว่าจะเอาผิดถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันส่งผลต่ออาชีพของเธอ
ส่งผลต่อความเชื่อมั่นทั้งภาพลักษณ์ด้วยแล้วคือหมอโอ๊คเนี่ย

อันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันส่งผลต่อความเชื่อมั่นเลย
แล้วก็ธุรกิจของเธอเพราะทั้งคู่ก็มีธุรกิจเหมือนกัน
ที่สำคัญต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภค
ที่เสียหายจากการโดนแอบอ้างในครั้งนี้ด้วย
มันเป็นการสร้างความเข้าใจที่ผิดหลายท่านก็เป็นผู้สูงอายุ
บางท่านก็ไม่ได้มีสตังค์เยอะนัก แล้วก็ราคามันก็สูงอะ

ภายใต้ชื่อโอปอลกับหมอโอ๊คมา
ซึ่งใช้หน้าพี่โอ๊คเลยค่ะ

อย่างที่คุณตำรวจบอกว่ามันมีร่องรอย
ซึ่งคราวนี้คิดว่าเราจะเอาผิดให้ถึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เป็นความหวังอย่างที่สุดของเรายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด
ก็คือไม่อยากให้ใครโดนหลอกลวงเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับ
ลักษณะของเพจเหล่านี้ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะสังเกตได้
เวลาสั่งซื้อจะไม่ยอมให้เลขบัญชี
จะมีการจ่ายปลายทางเท่านั้น
ขอโอนเงินก็ไม่ได้ขอใช้บัตรเครดิตก็ไม่ได้
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยแบบนี้ขอ แนะนำว่าให้ระมัดระวังเป็นพิเศษครับ แนะนำแล้วฝากไปถึงผู้บริโภคนะคะ ตรวจสอบสินค้าก่อนถ้าจะสั่งเขามีเลขบัญชีไหมมีตัวตนจริงหรือเปล่านะ อืมนะคะเอออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณหมอโอ๊คกับคุณโอปอ โดนนะแต่ว่า เขารอรวบรวมหลักฐาน ใช่ ค่ะ